เอาทุกอย่างไปหมดวันไม่มีตังค์เลย

วิธีนักศึกษาติธรรมชาติ
วิธีนักศึกษาติธรรมชาติ
บ

บ้านคุณอย่างเดียว ก่อนนะหนูไม่เป็นห่วงไม่เป็น

แล้วคนที่จะคว้า ต้องโทรถาม ใช่
เราก็มาทำงาน ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีปัญหาอะไรเดี๋ยว

แม่เขาไปกอดแม่ลูก
มากครับ

นะ โอเค

ดีแล้ว ข้างกระเป๋าเป๋าข้าง มันจะแบบเนี้ย
เนี่ยมาแค่ตัวแค่เนี้ย
ที่หลังห้ามนะครับ วันอยู่ ไม่เป็นไร

คนไหน เนี่ย คุณวันป่ะครับ อ๋อสวัสดีครับ เมื่อคืนใช่ไหม อ่าแล้วลูกชายมาด้วยป่ะ
วันดูข่าวคุณภาคภูมิกับคุณเขมสอนทุกวัน
เขาจะต้องมาแล้วก็มาบอกวัน วันที่เขาไปเพราะอะไร
ทั้งเนื้อทั้งตัวมันมีติดไว้แค่ร้อยสี่สิบสองบาท แล้วเมื่อวาน
มันมืดไปหมดมันทำอะไรไม่ถูก
คนหนึ่งช่วยมันมาห้ามมันให้มันไปใจ
อืม แม่มีที่อยู่ก่อน

พี่เลอพงศ์ครับ คือ ที่ผมฟังจาก น้องวัน ภรรยาของพี่เลอพงศ์เนี่ย
พี่เลอพงศ์กับน้องวันจะดูไทยรัฐนิวโชว์ทุกวันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะมันดูตลอดมันดูทุกวันโดยเฉพาะพี่เลยดูทุกวัน
ดูตั้งแต่ประมาณที่เปลี่ยนช่วงเวลาประมาณทุ่มกว่าจนถึงสองทุ่ม
แล้วก็มีข่าวพระราชสำนักแล้วหลังจากนั้นข่าวพระราชสำนักจบก็ดูพี่สองคน
ทีนี้พอพี่เลอพงหายไปเนี่ยตอนนี้สามวันสามวันสี่วันแล้วนะครับเมื่อวานนี้มันก็ น้องวันเขาก็เครียดจัด
ถึงขั้นเนี่ยไป คิดจะทำร้ายตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะสุดท้ายก็ช่วยกันได้ต่อไปจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วเนาะ
สัญญาเนาะ เนาะต้องเป็นห่วงลูกนะเรามีลูกอีกสองคนใช่ไหมนะ
แต่น้องวันเนี่ยเขาเชื่อว่าไม่ว่าพี่เลอพงษ์จะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
แล้วไม่ติดต่อกลับมาแล้วหายไปเลยติดต่อไม่ได้เนี่ย
แน่นอนว่าเชื่อว่าเขาต้องดู ถึงเขาจะไปพักที่ไหนเขามีโน้ตบุ๊กติดตัวเขาจะดูบอล
ในโน้ตบุ๊กถ้าที่บ้านไฟดับหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับทีวี
เขาจะเปิดโน้ตบุ๊กดูไทยรัฐตลอด มีอะไรอยากฝากบอกถึงพี่เลอพงษ์หน่อยเนาะ
เดี๋ยวพี่เป็นสื่อกลางให้ ไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีเป็นสื่อกลางให้
ให้วันบอกไปถึงพี่เลอพงพี่เลอพงฟังนะครับเพราะว่าผู้หญิงคนนี้
เขาทุกข์เหลือเกินที่พี่หายไปเขาอยากรู้เหลือเกินว่า
พี่อยู่ที่ไหน คือเป็นตายร้ายดียังไงเขาไม่รู้เลยเขาแค่รู้ก็ยังดีว่าพี่
อยู่ที่ไหนอะไรยังไงแล้วจะยังไงค่อยว่ากันต่อก็ได้เนาะ
น้องวันฝากบอกอะไรถึงพี่เลอพงษ์หน่อย
ป๊า ถ้าป๊าดูข่าวอยู่เห็นวันตอนนี้ โทรกลับหาวันหน่อยได้ไหม
วันอยากรู้ว่าป๊าอยู่ที่ไหนอยู่กับใคร หรือถ้าวันทำอะไรผิด
ไม่อยากอยู่กับวันแล้วบอกวันด้วยตัวเองได้ไหม
อยากได้ยินจากปากของป๊า ว่าป๊าไปอยู่กับคนใหม่
หรือเครียดเรื่องอะไรกลับมาบอกวันได้ไหมมันเป็นห่วง
เราไม่เคยแยกจากกันเลย พี่ๆน้องๆหัวหน้างานทุกคนเขาก็เป็นห่วงพี่
ขวัญอยากจะบอกให้ป๊ารู้ว่า พี่รู้ไหม ตั้งแต่ที่พี่หายไปอะ
มีคนรักแล้วก็เป็นห่วงพี่แค่ไหน
ถ้าพี่เครียดเรื่องงานตามที่พี่เขียนจดหมายไว้
หัวหน้างานทุกคนพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่
เขาโทรมาถามวันทุกวันเลยวันได้ข่าวพี่ไหม
เขาตามหาพี่ทุกวัน เขาช่วยวันพาไปแจ้งความ
ก็อยากให้พี่กลับมา ถ้าพี่เครียดงานพี่กลับมาหาวันได้ไหม
แล้วเราก็กลับบ้านชนบุรีด้วยกัน
ฉันอยากรู้ว่าพี่ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
พี่ไปแบบพี่ไม่บอกมันเลย ไม่ลามันสักคำ
วันไม่มีเงินเลยพี่ไม่สงสารวันเหรอ
ลูกก็อยากกินขนม ลูกอยากไปโรงเรียน
อยากให้ป๊ากลับมามาคุยกันก่อน
ถ้ามันไปต่อไม่ได้หรือติดขัดตรงไหน
วันอยากให้พี่มาพูดด้วยตัวของพี่เอง
ไม่อยากให้ทิ้งไว้เพียงแค่กระดาษใบเดียว
เป็นห่วงจนถึงนาทีสุดท้าย
จนมันมืดมันต้องตัดสินใจทำ
ในสิ่งที่มันก็ไม่คิดว่าตัวเองจะกล้าทำ
อยากให้พี่กลับมา